กับไทยรัฐสู้โควิด
และร้านสุดท้ายของปีนี้ก็คือร้านนี้เลยค่ะ
ปังน้ำแตกไส้ลาวาปังปิ้งหอมอร่อย

ถูกต้องแล้วเขาเป็นขนมปังปิ้งก้อนใหญ่นะ
เข้ากับไส้ลาวาล้นทะลัก

ไม่ว่าจะเป็นปังน้ำแตกใส่ลาวานมเหนียวลาวา
ปังกรอบนมเหนียวลาวาปังปิ้งเสียบไม้ลาวา
ปังน้ำแตกไส้ลาวา
ตามไปสั่งกันได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้นี้นะจ๊ะ
แคปภาพเก็บไว้นะหนึ่ง สอง สามแชะ
เอาล่ะใครที่แชะไม่ทันอยากจะสั่งมาทาน

บอกแบบนี้ละกันที่ผ่านมาเนี่ย
เราเนี่ยก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนอย่างเต็มที่เลย
ใช่ค่ะก็ฝากร้านกันเป็นร้านสุดท้ายของปีนี้แล้วนะ